เป็นเรื่องที่ผู้สูงอายุหลายคนหลายพื้นที่ได้รับความเดือดร้อนจริงๆนะคะกรณีที่ผู้สูงอายุถูกเรียกเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุย้อนหลังคืนนับสิบปีแล้วก็เป็นเงินก้อนหลายหมื่นบาทบางคนหลักแสนเพราะบอกว่าผู้สูงอายุเหล่านี้ได้รับเงินซ้ำซ้อนเพราะว่าได้รับเงินบำนาญจากกรณีลูกเสียชีวิตสามีเสียชีวิตไปแล้วแต่
ในเรื่องของการถูกเรียกเงินคืนย้อนหลังเป็นก้อนขนาดนี้ค่ะ เดี๋ยวพาไปดูในหลายๆพื้นที่เลยในพื้นที่ของเทศบาลตำบลจอหอมีสี่รายนะคะ ครับ
มีผู้สูงอายุสี่รายที่โดนเรียกเงินคืนเรามาดูกรณียายจวบก่อน
นางประจวบพดาวันหรือยายจวบอายุเจ็ดสิบสามปีอยู่ในพื้นที่หมู่สามตำบลจอหออำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมา
ถูกเรียกเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุคืนย้อนหลังสิบเอ็ดปีอะค่ะรวมดอกเบี้ยแล้ว เจ็ดหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยสามสิบเจ็ด บาท
คือยายจวบได้รับเงินบำนานพิเศษจากกรณีที่มีลูกชายสามีขออภัยสามีเป็นตำรวจตระเวนชายแดนเสียชีวิตตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย
ลูกชายของยายจวบ ลูกหลานของผู้สูงอายุที่ถูกเรียกเงินคืนเนี่ยค่ะ ทั้งสี่รายเนี่ยนะคะ ไปคุยกับสภาทนายความจังหวัดนครราชสีมา ครับ
เพื่อปรึกษาเรื่องของข้อกฎหมายเพื่อปรึกษาเรื่องของการต่อสู้คดีเดี๋ยวลองไปฟังเสียงลูกชายของยายจวบค่ะ
ไม่ได้อิงว่าเขาผิดนะ เพียงแต่ว่าเขา ใช้คำว่าบกพร่องดีกว่า
เพราะว่ามันมีคำสั่งจากส่วนกลางมาให้ให้ทาง ท้องถิ่นเนี่ยหรือเทศบาลอบตต่างๆเนี่ย ตรวจสอบข้อมูลพื้นฐานเบื้องต้นของลูกบ้านหรือชุมชน ก่อนที่จะสั่งจ่าย
เพราะในใบมันก็มีบอกอยู่นะครับก็ต้องตรวจสอบก่อนด้วยแนวทางไหนก็ได้
ถ้ามีการตรวจสอบแบบชัดเจนจริง หรือเจ้าหน้าที่ทางหน่วยงานที่รับผิดชอบ รู้ข้อมูลจริงๆว่า ควรได้หรือไม่ควรได้
มันจะไม่เกิดปัญหาตรงนี้เกิดขึ้นเลย
ส่วนกรณีคุณยายสำริดค่ะคุณยายสำริดผู้สว่างอายุแปดสิบสามปี
ก็เป็นหนึ่งในผู้สูงอายุในพื้นที่ของเทศบาลตำบลจอหอนะคะ
ที่ถูกเรียกเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุคืนย้อนหลังรวมแล้วสิบสี่ปีอะค่ะคุณผู้ชม
รวมเงินพร้อมดอกเบี้ยเนี่ยนะคะ แปดหมื่นสามพันสามร้อยแปดสิบสาม บาท
หลานสาวของคุณยายเนี่ยไปคุยกับทางสภาทนายความของในพื้นที่มานะคะเดี๋ยวลองฟังดูค่ะ
ตั้งแต่ครั้งแรกปีสี่เก้าที่เขาทำประชาคมอะนั่นแหละก็มีการประชุมกันในหมู่บ้านอะ
ตอนนั้นก็เขาก็ยกมือว่าเออเขาก็บอกว่ายายได้รับเบี้ยของตานะอะไรอย่างนี้
แกก็บอกว่าแกไม่รับก็ได้เงินผู้สูงอายุอะแล้วทีนี้ก็มีการยกมือกัน
ตอนนั้นที่เขา เขาก็บอกว่าให้แกได้รับอะไรอย่างนี้มันเป็นสิทธิ์ของแก
แกก็เฉยเพราะว่านั้นเอกสารแกก็ไม่นี่ทีนี้
แกไปเซ็นตอนไหนพี่ก็ไม่รู้นะเออแล้วก็เงินเบี้ยยังชีพแกก็เข้าของแก
ไม่ไปรับแล้วทีนี้เจ้าหน้าที่เทศบาลก็มาหาแกอีกทีนึง
ว่าแกเป็นสิทธิ์ของแกที่แกต้องได้นะเออทีนี้แกก็เลยบอกว่าเขาก็บอกว่า
ให้ไปทำเรื่องเข้าบัญชีไหมเออแม่พี่ก็พาไปทำเรื่องเข้าบัญชีแกอะไร
เงินก็เข้าบัญชีของแกทุกเดือนทุกเดือน
คุณยายสำริทบอกว่าสามีของคุณยายเป็นทหารนะคะ
เสียชีวิตไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ ก็ได้รับเงินบำนาญพิเศษจากกองทัพมาตลอดนะคะ
ก่อนที่จะได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ
คุณยายบอกตอนนี้ยายเดินไม่ค่อยได้แล้วต้องให้หลานคอยดูแล
ตอนที่คุยกับทีมข่าวยังยิ้มได้เห็นไหมคะคุณยายยังยิ้มได้
แต่พอพูดถึงเรื่องราวของสามีที่เสียชีวิตเนี่ยคุณยายน้ำตาไหลเลยนะ อืม
ตี เออมันมาป้นใช่ไหมมันก็วางยิงมาป้งป้งป้งป้งป้งอย่างเงี้ยก็พากันวิ่งออกแกก็วิ่งเข้าไปไงแกสวนไปมันก็ยิงใส่มาเลยเออแกจะเข้าไปในที่
ที่พัก เออแกจะเข้าไปอยู่ที่พักใช่ไหมแก
กลืนไม่ลง มันตันอยู่นี่ไง
นี่พูดก็อยากจะร้องเลย

ไปวัดหลวงนะไปวัดหลวง

พอยายเข้าไปก็ไปบอกไม่ต้องห่วง

ทีนี้ค่ะทางประธานสภาธนายความจังหวัดนครราชศรีมาก็บอกว่า

สี่ท่านในพื้นที่มาคุยรายละเอียดนะคะ
เดี๋ยวลองฟังดูนะคะว่าการสู้คดีเนี่ยจะเป็นไปในทิศทางไหนได้บ้าง
ระเบียบแรกเลยตอนปี สี่แปด นะครับ
เรื่องเบี้ยผู้สูงอายุขอใช้คำสั้น
ระเบียบตอนปีสี่แปดเนี่ยไม่ได้ระบุอะไรเลยนะครับ
ไม่ได้มีข้อห้ามนะครับว่า
การที่คุณได้รับสิทธิอื่นจากของรัฐแล้วเนี่ย
ห้ามมารับนี้ไม่มีข้อห้ามอะไรเลย
แต่ระเบียบใหม่ของปีห้าสองมีข้อห้ามว่า
ถ้าได้รับสิทธิอื่นของรัฐแล้ว

สอง ครับ ครับ อันนี้ หมายถึงคนที่สมัครใหม่ใช่ไหมคะ
แต่บทเฉพาะกาลของปี ห้าสอ
ตอนบทเฉพาะกาลข้อที่สิบเจ็ดก็ระบุว่า
แต่คนที่เคยได้รับมาแล้วคนเก่าก็ไม่เป็นไรครับ
ครับคนเก่าที่เคยได้รับมาก่อนนี้แล้ว
จะได้รับบำเน็ตบำนานอะไรด้วยก็ไม่เป็นไร
ไม่ไปกระทบสิทธิ์เขาของเก่านะครับ

ซึ่งเราก็จะยกมาเป็นประเด็นในข้อต่อสู้ครับ
ระเบียบแรก ในตอน ปีสี่สิบสอง นะครับ ระเบียบ นะ ซึ่งผู้ สูงอายุทั้งสี่ท่านในพื้นที่ เทศบาลจอหอเนี่ย นะคะ
ก็สบายใจมากขึ้นที่ได้ปรึกษาทางข้อกฎหมายกับสภาธนายความจังหวัดนครราชศรีมานะคะ
แขวงเลื่อนนัดนะคะในเรื่องของการไกล่เกลี่ยเดิมเนี่ย
นัดสิบแปดกุมภาพันธ์เลื่อนออกไปเป็นยี่สิบพฤษภาคม
เนื่องด้วยสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า

กรมบัญชีกลางได้ให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น
เรียกเงินคืนจากผู้สูงอายุทั่วประเทศที่รับเงินซ้ำซ้อน
ซึ่งกรณีผู้สูงอายุสี่คนในพื้นที่เนี่ยค่ะ
ทางกรมบัญชีกลางแจ้งไปที่คลังจังหวัด
ว่าการที่ได้รับเงินไปโดยไม่มีสิทธิ์ได้รับเนี่ยยังไงก็ต้องคืน

ผู้ว่าก็เลยสั่งให้ทางพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ลงพื้นที่
ไปตรวจสอบสภาพความเป็นอยู่ของผู้สูงอายุที่ถูกเรียกเงินคืน
หน่วยงานที่เกี่ยวข้องช่วยไปดูข้อกฎหมาย

เพื่อให้ความช่วยเหลือผู้สูงอายุในพื้นที่เหล่านี้นะคะ ครับ
คือดูแล้วขณะนี้เนี่ยทางเทศบาลอบตท้องถิ่นหรือว่าจังหวัด
แต่ละจังหวัดก็ยังมีแนวทางแก้ปัญหาไม่เหมือนกัน ใช่ไหมฮะ ใช่
แม้แต่กรมบัญชีกลางเนี่ยวันนี้ผมเห็นข้อมูล
กรมบัญชีกลางกระทรวงการคลังเนี่ยแจ้งกับสื่อมวลชน
กรมบัญชีกลางไม่ได้เป็นหน่วยงาน
เรียกคืนเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุแต่อย่างใด
เนื่องจากอำนาจและหน้าที่การเรียกคืนเป็นของอบตแต่ละแห่ง
กรมบัญชีกลางทำหน้าที่คือตรวจสอบข้อมูลของบุคคล
ที่ได้รับบำนานบำนานพิเศษในระบบ
ตามที่อบตร้องขอมาให้ตรวจสอบ
เพื่อเขาจะไปดูว่ามีใครซ้ำซ้อนบ้าง
เพราะฉะนั้นคำถามก็คือตกลงแล้ว เรียกหรือไม่เรียกใครเรียก
สองก็คือตอนที่เขาได้เนี่ย เขารับรู้รับทราบอย่างชัดเจนหมายว่า
เขามีสิทธิ์หรือไม่มีสิทธิ์ใช่ไหมฮะเพราะว่าถ้าจะถามจริงจริงเนี่ย
เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเนี่ยนะฮะนี่คือสิทธิ์เฉพาะตัว
นี่คือสิทธิ์เฉพาะตัวของคนที่เขาอายุถึงเกณฑ์หกสิบ หกสิบอะไรนะสูงอายุแล้วก็ได้
เงินเดือนละกี่ร้อยกี่ร้อยก็ว่ากันไป บำนานที่ได้มาเนี่ยคือจาก สามี
จากลูกที่เขาเสียชีวิตจากการปฏิบัติหน้าที่แล้วเขาได้มาตรงนี้ใช่ไหมฮะ
ค่ะแต่ถึงแม้มันคือมันมีระเบียบออกมาอยู่แล้วแหละว่าห้ามรับเงินซ้ำซ้อน
ประเด็นก็คือตอนที่มีระเบียบออกมาเนี่ย อบตได้ไปแจ้งกับทางผู้สูงอายุเหล่านี้หรือเปล่า

ใช่นี่คือประเด็นหลักสองคือทางกรมบัญชีกลางตกลงแล้ว
กรมบัญชีกลางเป็นคนที่เรียกเงินคืนหรือเปล่าหรือยังไง
หรือ หรืออบตหรือกรมบัญชีกลางเพราะคนก็ถามว่าแล้วกรมบัญชีกลางล่ะต้องมีส่วนในการรับผิดชอบเรื่องนี้ไหม
ก็อย่างวันนี้ที่โคราชใช่ไหม ถ้าตามข่าวท่านผู้ว่าบอกว่า กรมบัญชีกลางเขาแจ้งมาว่าท้องถิ่นต้องไปเรียกคืนนะ ค่ะ อืม ใช่
แต่กรมบัญชีกลางบอกว่าอ๋อเปล่ากรมบัญชีกลางก็แค่อบตเขาช่วยช่วยให้ตรวจสอบให้หน่อยว่ามีใครที่รับบำเน็ตบำนานอะไรซ้ำซ้อนอยู่บ้าง
ตกลงยังไงแต่นายกเนี่ยให้สัมภาษณ์เมื่อวันอังคารประชุมคอรมอนักข่าวถาม
พลเอกประยุทธ์ท่านนายกนายกลุงตู่เนี่ยท่านบอกว่าเดี๋ยวผมให้ไปตรวจสอบก่อน
ให้ไปตรวจสอบให้ไปดูว่าเออจะเป็นยังไงแบบไหนอะไรยังไงได้บ้างเพราะฉะนั้นเอาให้ชัดก่อนไหมใช่ไหม
เอาให้ชัดก่อนไหมว่าเฮ้ยเรื่องนี้เราจะไปยังไง
ใช่เรื่องนี้คือหน่วยงานไหนต้องออกมารับผิดชอบแล้วก็ออกมาแก้ไขช่วยเหลือ
เหมือนกรมบัญชีกลางวันนี้บอกว่าประเด็นคือ จะหาทางช่วยเหลือ
ประเด็นคือไม่ได้จะตั้งใจว่าจะต้องเรียกเงินคืนทั้งหมดเขาบอกแบบนี้นะ
แต่เจ้าหน้าที่ในพื้นที่ก็พยายามจะไป เอาเงินคืนเรียกคืน
ในมุมหนึ่งท่านอาจจะกลัวว่าเฮ้ยถ้าเกิดต้องมีใครบกพร่องสักคนหนึ่งเนี่ย
แล้วประชาชนไม่บกพร่อง คุณยายคุณตาไม่บกพร่อง
เฮ้ยเราบกพร่องแล้วเราต้องใช้คืนแทนหรือเปล่า
และประเด็นคือ ทุกพื้นที่ทุกกรณีในลักษณะแบบนี้ แนวทางในการแก้ปัญหาต้องเหมือนกัน หรือมันยังไง
ถ้าไม่ต้องคืนก็คือไม่ต้องคืนทั้งหมดแต่บางกรณีถึงขั้นฟ้องศาล
กรณียอมให้ผ่อนจ่ายบางกรณีไม่เป็นไรเดี๋ยวหาทางช่วย
ตกลงแล้วแต่ละพื้นที่แต่ละกรณีผู้สูงอายุแต่ละท่านได้รับความช่วยเหลือที่แตกต่างกันหรือหรือยังไง
ผ่อนจ่ายดอกเบี้ยยังไม่เหมือนกันเลยบางคนบอกปลอดดอกเบี้ยภายในสิบสองเดือนยี่สิบเดือนอะไรก็ว่ากัน
แต่เขาบอกว่าเอ้าคืนก็ได้แต่ตอนจ่ายให้เดือนละเจ็ดร้อยแปดร้อย ตอนคืนก็ทำไมไม่เรียกเก็บเจ็ดร้อยแปดร้อยล่ะ ค่ะ
เรียกมาเป็นก้อนหนึ่งตู้มนึงโอ้โหไม่รู้จะหาเงินที่ไหนมาให้
เดี๋ยวมีอีกหลายท่านนะฮะค่อยๆไล่ดูกระบี่
ครับทุกผู้ชมครับกระบี่เนี่ย ยายเรียมยายเรียมนามสกุลสุขวิทย์อายุเจ็ดสิบเอ็ดปี
เป็นแม่ค้าขายขนมจีนนี่ฮะคุณยายเรียมถูกเทศบาลตะบนทรายขาวเรียกเก็บเบี้ยผู้สูงอายุย้อนหลังคืนเหมือนกันนะฮะ
ทราบเรื่องเมื่อเดือนก่อนยายบอกยายก็ยังงงเครียดด้วยไม่มีเงินจ่ายหรอกนะ
คือเงินมันโอ้โห เยอะเหลือเกินหลายหมื่นเหลือเกินจะหาจากไหน
แล้วยายเรียมก็หยิบรูปสามีมาให้ผู้สื่อข่าวของเราดูบอกว่าเมื่อปีสองหนึ่ง สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ดนะฮะสี่สิบกว่าปีมาแล้ว
ร้อยตำรวจเอกสมหวังสุขวิทย์สามีของยายเรียมเสียชีวิตขณะเข้าเวรปฏิบัติหน้าที่ที่สภ.ทรายขาว
ผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ในยุคนั้นบุกล้อมโรงพัก
ยิงถล่มใส่โรงพักใส่ตำรวจทำให้สามีของยายเสียชีวิตขณะปฏิบัติหน้าที่
หลังจากนั้นอีกสักสิบกว่าปี ยายถึงได้รับเงินบำนานของสามีนะ
ทำไมถึงช้าขนาดนั้นอันนี้ก็ไม่ทราบแต่ว่าอีกสิบกว่าปีถึงได้
ได้มาตั้งแต่ปี๓๐จนหกสิบอายุหกสิบ
ก็มีเจ้าหน้าที่เทศบาลเอาเอกสารมาให้ยายเซ็น
เพื่อรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุก็ได้เรื่อยมา
ก็เดือนละหกร้อยจนอายุเจ็ดสิบก็ขึ้นเป็นเดือนละเจ็ดร้อย
ตอนนี้อายุเจ็ดสิบเอ็ดนะได้มาสองเดือนหลังจากอายุเนี่ยนะฮะ
ก็ถูกหยุดจ่ายบอกว่าเขาบอกว่ายายผิดคุณสมบัติ

ห้าหมื่นเรือถึงตาตัวอายห้าหมื่นเรือนั่นนั่น

วันหนึ่งก็เหลือสักแค่สองสามร้อยนะครับ

เงินบำนานของสามีที่ได้ในปัจจุบันเนี่ยก็บางเดือนก็หมื่นนึงบางเดือนก็เก้าพัน
ยายบอกยายไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมไม่แน่ไม่นอน
ส่วนใหญ่ก็ใช้ไปต้นทุนเช่าบ้งเช่าบ้านจ่ายค่าเช่าอะไรก็ว่าไป
เงินที่ต้องคืนเจ้าหน้าที่บอกยายเรียมว่าต้องจ่ายคืนเป็นก้อนถึงจะไม่มีดอกเบี้ย
ถ้าผ่อนคืนต้องเสียดอกเบี้ยคือยายบอกยายก็ไม่รู้จะทำยังไง
ยายก็ต้องตกลงจะผ่อนจ่ายคืนเขามาบอกให้คืนนะจะเป็นความผิดของตัวยายหรือเปล่า
ยายก็ไม่รู้แต่เห็นว่าเอาให้จ่ายคืนก็คืนพอ ช่วงนี้เห็นมีข่าวเกิดขึ้นว่าอ๋อมันมีความซ้ำซ้อนแบบนี้ ค่ะ
ยายก็เลยอยากขอให้ภาครัฐเนี่ยมาช่วยดูแลยายหน่อยว่าเออตกลงยายจะทำยังไงกันดี
ประหลัดเทศบาลตะบนทรายขาวนะครับบอกว่านอกจากยายเรียมนะครับมีอีกสองคนในพื้นที่ที่ต้องคืนนะฮะ
ตกคนละหกหมื่นกว่าบาทนะฮะขณะเดียวกันก็เข้าใจแหละว่ายายตาตาก็เดือดร้อน
แต่เจ้าหน้าที่เองก็หนักใจนะฮะเพราะว่าถ้าไม่ทำตามหน้าที่ก็ถือว่าผิดอีกฐานละ
เว้นปฏิบัติหน้าที่อันนี้มันเป็นอย่างนี้
ส่วนที่อ่าวนางเนี่ยมีหนึ่งคนนี่คือที่กระบี่นะฮะ
ทีนี้ค่ะมาที่อุทัยธานีคุณยายสนองแสงแก้วอายุเจ็ดสิบ
อยู่ที่ตำบลหนองยางอำเภอหนองฉาง
คุณยายเนี่ยถูกเรียกเงินผู้สูงอายุคืนห้าหมื่นแปดพันบาท
คุณยายบอกว่าสามีเป็นทหารนะคะเสียชีวิตไปเมื่อปีสองพันห้าร้อย
คุณยายก็ได้รับเงินบำนานจากกระทรวงกลาโหม
ปีสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่คุณยายเพิ่งได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุจากอบตหนองยาง

ปีหกสองอบตหนองยางเรียกไปคุยบอกว่า
คุณยายไม่มีสิทธิ์ได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนะ
เพราะคุณยายได้รับเงินบำนานพิเศษกรณีสามีเสียชีวิตไปแล้ว

ก็ให้เงินยายมาตั้งแต่ปีห้าสี่อะค่ะ
ทางอบตบอกว่าถ้ายายไม่จ่ายเนี่ยฟ้องนะ
ยายเลยบอกว่า ฟ้องก็ได้ฟ้องเลยยอมติดคุกไม่มีเงินจ่ายหรอก

ยายบอกว่าคุยกับอบตว่าขอผ่อนเดือนละหกร้อยได้ไหม
อบตบอกว่าไม่ได้ขั้นต่ำผ่อนเดือนละพันก็แล้วกัน
ยายบอกว่าทุกวันนี้ ยายไปรับจ้างเก็บผักบุ้งตามท้องนา
หารายได้รายได้วันหนึ่งไม่ถึงร้อยบาท ครับ
แล้วใช้หนี้คืนอบตไปแล้วส่วนหนึ่งด้วยนะคะ
คืนไปแล้วประมาณหนึ่งหมื่นสี่พันบาทนะคะ
ยายบอกว่าเดือนไหนไม่มีเงินก็ต้องยืมน้องสาวอะ
เขาก็บอกว่าไม่งั้นก็ ทำ ต้องฟ้องนะ

ถ้าขึ้นศาลยอมติดคุกเลยแล้วก็ไม่พูดอะไรด้วย

ครับผม เขาก็บอกว่างั้นต้องผ่อน

แต่เดือนเท่าให้เท่าที่ได้รับเดือนละหกร้อยเขาไม่ยอม

แล้วมีลูกมีหลานกี่คนเอาไปให้หมด
ถ้าป้าตายก็ตกถึงลูก
ถ้าลูกชายป้าตายก็ตกถึงหลาน

แล้วคุณยายอาชีพอะไรครับเนี่ยทำอะไรครับ

รับจ้างเก็บผักบุ้งได้วันเท่าไรยาย

นี่ค่ะน้องสาวของยายก็บอกว่า
โอ้โหแล้วเนี่ยทำไมไม่ตรวจสอบตั้งแต่แรก
อบตก็น่าจะรู้น่าจะถามก่อนก่อนที่
ส่งชื่อคุณยายไปเพื่อที่จะได้รับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเนี่ยค่ะ
ปล่อยให้เวลาล่วงเลยมาเนี่ยแปดปีนะคะ
ทีมข่าวไปคุยกับนายกอบตหนองยางนายวรชาติลิลาก็ได้ข้อมูลมาว่า
หลังจากตรวจสอบพบว่ายายสนองเนี่ยได้รับเงินบำนานกรณีสามีเสียชีวิต
ก็ชี้แจงรายละเอียดกับคุณยายสนองแล้ว
คุณยายก็เซ็นในหนังสือยินยอมคืนเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุแล้ว
ไงอบตบอกแบบนี้คุณยายยินยอมจะผ่อนให้เดือนละพันน่ะแล้วผ่อนมาปีนึงได้แล้ว เพราะเราก็มองแล้วว่านาสนองแสงแก้วเนี่ย คือศักยภาพก็คงจะไม่ส่งไม่ได้หรอก เพราะแกก็หาหาเช้ากินค่ำค่อนข้างจะเป็นอย่างนั้น เราก็ดูก็เรียกมาคุย ครับ
คุยแล้วก็ ก็ถามนะ ถามว่าเออน้าพอจะส่งได้เท่าไหร่
แกก็ยื่นมาที่ว่าพันหนึ่ง ครับ ยื่นมาพันหนึ่ง

ตอนนี้ก็บอกไหวไหมไหวเอาไหวก็คือพันหนึ่ง

นานประมาณหนึ่งปีแล้ว ประมาณสิบสองเดือน
แต่อบตก็ชี้แจงว่าไม่ได้จะฟ้องคุณยายอะไรนะ
ครับ เชื่อไหม คือถ้าเปรียบเทียบไปนะที่บอกว่าเขารับซ้ำซ้อนนะ
ให้สองทางอย่างนี้ไม่ได้เนี่ยถือว่ารับสองทางเนี่ย
ที่ว่าไปตัดสิทธิ์เขาให้เรื่องเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุที่เป็นเบี้ยประจำตัวเนี่ย
เจ็ดร้อยแปดร้อยเดือนหนึ่งหกร้อยอะไรก็แล้วแต่เนี่ย
แล้วบอกว่าได้บำนานแล้วบำนานจากสามีเสียชีวิตในหน้าที่
ลูกเสียชีวิตในหน้าที่เดือนหนึ่งก็หมื่นนึงห้าพันอะไรก็แล้วแต่เนี่ย
ถ้า ลูกถ้าสามีเขา ไม่เสียชีวิตขณะปฏิบัติหน้าที่เป็นการพลีชีพเพื่อชาติเนี่ยนะ
แล้วยังมีชีวิตอยู่เนี่ย เขาไม่ได้บำนานจากลูกจากสามีเขาเนี่ย
ลูกกับสามีเขาเนี่ย เขาได้เงินเดือนเยอะกว่านี้อีก
เขาเกษียณไปเนี่ยมีชีวิตอยู่รอดปลอดภัยเกษียณไปเนี่ย
บำเน็ตบำนานเยอะกว่าที่เขาได้รับอีก
แต่มองอีกมุมนะคือมันด้วยความที่มันมีหลักเกณฑ์ออกมาแล้วแหละ
ว่าว่าห้ามรับซ้ำซ้อนดังนั้นถ้าเกิดประเด็นที่คุณภาคภูมิพูด
ก็ต้องย้อนกลับไปก่อนจะมีหลักเกณฑ์นี้ออกมา
ก็ต้องไปถามหน่วยงานที่ออกหลักเกณฑ์นี้มา
ทำไมคุณถึงไปตัดสิทธิ์เขานึกออกมาแต่
แต่แต่เรื่องราวเหล่านี้ที่เกิดขึ้นมันเริ่มต้นจากมันมีหลักเกณฑ์ออกมาแล้ว
แต่ประเด็นคือพอมีหลักเกณฑ์ออกมาแล้วเนี่ย
อบตไม่แจ้งเขา ไม่แจ้งเขาตั้งแต่ต้นว่าคุณยายคุณตา
รับซ้ำซ้อนไม่ได้นะเขาก็ไม่รู้
แล้วคุณส่งชื่อเขาไปกรมบัญชีกลางเขาก็ได้เงินมาเรื่อย
แล้วปัญหาตามมาคือแล้วทำไมกรมบัญชีกลางเพิ่งตรวจสอบเจอล่ะ

ยายฟองที่เชียงรายอายุแปดสิบเก้ายายฟองก็น่าสงสารมากนะฮะ ค่ะอื
ถูกเรียกคืน เก้าหมื่นเก้าพันสองร้อย บาท โรคก็รุมเร้าเยอะเหลือเกิน ค่ะ
นี่ฮะคุณยายฟองนะครับทุกผู้ชมครับคุณยายฟองเนี่ยได้เงินบำนานนะฮะ
เพราะว่าสิบเอกอินสอนอินตปัญญาลูกชายคนโตเป็นทหารบก
เสียชีวิตในหน้าที่เมื่อหนึ่งตุลาคมปีสี่เก้านะฮะ คือทางเทศบาลตำบลสันทรายเขาบอกว่ายังไงก็ต้องทวงคืนเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนะฮะ
เพราะว่ายายฟองเนี่ยกับคุณยายคุณตาในพื้นที่เนี่ย
รวมแล้วสามรายเนี่ย รับซ้ำซ้อนประมาณอย่างนี้นะครับ
ยืนยันว่ายังไงก็ต้องคืนนะครับแต่ล่าสุดนะครับทุกผู้ชมครับ
ยายฟองยิ้มออกได้แล้วนะฮะเพราะว่ามีเจ้าหน้าที่พัฒนาสังคม
และความมั่นคงของมนุษย์เมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมานี่เอง
ไปหาคุณยายฟองที่บ้าน แล้วบอกว่ายายยายไม่ต้องจ่ายนะ
เงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุที่ต้องคืน เก้าหมื่นเก้าพันสองร้อย บาทเนี่ย
นางอรนุชชัยชาญพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
บอกว่าขอให้ยายสบายใจได้เดี๋ยวทางพมของจังหวัด
จะมาช่วยเหลือคุ้มครองพิทักษิตของผู้สูงอายุให้เอง
จากนี้ไปขอให้ยายกินได้กินได้นอนหลับสวดมนต์อย่างมีความสุข
เรื่องอื่นไม่ต้องพูดถึงเดี๋ยวดูแลให้
ส่วนนี้คือนายกเทศมนตรีตำบลสันทรายนะฮะ
นายเกษมกุลดีบอกว่าส่วนตัวก็สงสารคุณยายมาก
อายุมากโรคหลายโรคนะครับ
เอาเป็นว่าเดี๋ยวจะเรียกเจ้าหน้าที่ผู้เกี่ยวข้องมาสอบถามหาความจริงให้ได้ก่อนว่า
ใครกันแน่ที่บกพร่องผิดพลาด ตรวจสอบข้อมูลดีแล้วหรือยัง
ก่อนที่จะให้เขาเซ็นหรือว่าจ่ายเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุให้เขาเนี่ย
เดี๋ยวจะให้ตรวจสอบให้นะครับส่วนพมก็จะมาดูแลให้
พอยายได้รับฟังข่าวดีจากพมว่าเออเดี๋ยวจะพิทักษิตให้ดูแลให้เนี่ย
คุณยายเป็นยังไงไปฟังนะฮะ
ก็สั่งมาให้ต้องทำก็ต้องทำ ยายรู้สึกไงมั่งตอนนี้
ดีใจไว้เปิ่น ดีใจมาหน่อย บ่เครียด
ไม่เครียดแล้วเนาะอืม เปิดสัญญาว่าจะ
ใจเย็นเนอะ อ่า
แต่ว่าลูกชายคุณยายกับคุณยายบอกว่าก็เบาใจนะแต่มันยังไม่เป็นทางการไง
เพราะว่าพมเขาจะมาพิทักษิตให้เดี๋ยวต้องรอดูว่าสุดท้ายแล้วมันจะเป็นเป็นจริงอย่างทางการ
แบบเป็นจริงเป็นจังมากน้อยขนาดไหน นะครับ ค่ะ อ่า